คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พระเอกหนุ่มอย่างเกรทวรินทรกันบ้างดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ต้องออกมาเคลียร์เยอะแยะมากมาย
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของดาวพิมพ์ทอง
รวมไปถึงอีกหนึ่งข่าวที่ต้องออกมาเคลียร์เหมือนกันนะ
สำหรับกระแสข่าวที่ว่า
อักษรย่อกลุ่มพระเอกดังไปสร้างวีรกรรมอ่างแตก
คือเขาก็ได้ปฏิเสธผ่านสื่อไปแล้วนะคะว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ที่สำคัญเจ้าตัวยังเผยว่าต้องออกมาชี้แจงกับครอบครัวด้วยเนี่ยสิ
เพราะเรื่องนี้เนี่ยทำเอาคุณพ่อถึงกับเอ่ยปากถาม
ซึ่งก็ทำเอานุ่มเกรทออกอาการเครียดเบาเหมือนกันค่ะ
เราก็อธิบายให้พ่อฟังว่ามันมีข่าวแบบนี้มาแต่ว่าเราไม่ได้ทำสบายใจได้
เราไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเกาะ คุ้มครองและปกป้องเราไว้ได้
เพียงแค่อยากจะบอกให้เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเจอข่าวอะไรอย่างนี้ก็อยากให้อ่านอยากให้อ่านในบทสัมภาษณ์ที่เขาพูดด้วยนิดนึง
มันไม่ใช่น้อยใจมันเข้าใจมากกว่าแต่ว่าแบบคือมันไม่มีมันก็ดีกว่า
ในเมื่อพอมันเป็นปุ๊บเราก็ต้องทำความเข้าใจกับมันว่าเออมันคือมันรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ใช่เราจริงอะไรอย่างนี้
ก็มีโอกาสก็ได้พูดก็ดี
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปคุณเกรทเขาก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ไม่ใช่
จ๊ะ ใช่แล้วค่ะเออตอนนี้ก็คือเคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่า เรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงแล้วก็ครอบครัวก็สบายใจได้เลยนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องราวดีด้วยนะคะเห็นว่าเจ้าตัวขอลุยโครงการช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่เชียงรายด้วยตัวเองค่ะ
แม้ว่าลึกเนี่ยก็แอบหวั่นเหมือนกันเกี่ยวกับข่าวมิจฉาชีพหลอกรับเงินบริจาคที่มีอยู่รายวันนะคะ
แต่สำหรับโครงการนี้เกรทบอกเลยว่าได้ตรวจสอบด้วยตัวเองแล้วว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จะนำไปช่วยเหลือน้องๆถึงน้องๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วก็ขอเป็นกระบอกเสียงบอกบุญต่อไปให้กับคนใจบุญทุกคนด้วยค่ะ เราต้องคิดอย่างหนึ่งว่า จริงหรือเปล่าก่อนก็ต้องกลั่นกรองเหมือนกัน บางทีมูลนิธิหลายๆที่ที่เรา
รู้อยู่แล้วว่ามีอันนี้เราก็ช่วยอยู่แล้วแต่ว่าแบบ หลายที่ที่เราไม่รู้หรือว่ามีแบบส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเช็คดีๆอะ เออเรื่องดราม่าก็มีเรื่องดีๆก็มีให้ติดตามอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาเองละกัน

สเนี่ยอยู่วงการบันเทิงมานานสร้างเรื่องราวดีมาก็เยอะนะ
ใช่แต่ต้องบอกนะสังคมปัจจุบันนี้หลายคนพอจะบริจาคมีแบบหวั่นใจจริงไม่จริง